ทั้งรับคนจากฝากฝั่งภาคอีสาน
ทำให้ช่วงเช้ามีประชาชนจำนวนมาก
รอใช้บริการรถโดยสารสาธารณะ
ทั้งของภาครัฐเองของเอกชนเอง
เพื่อเดินทางกลับเข้ามาสู่กรุงเทพมหานคร

รายงานจากสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดนครราชศรีมาแห่งที่สอง

ที่สถานีขนส่งจังหวัดนครราชสีมาแห่งที่สอง
ด้านหลังของดิฉันจะสังเกตเห็นได้ว่า
มีประชาชนเริ่มต่อแถวที่จะยาวเหยียดขึ้นมาค่ะ
ซึ่งประชาชนนะคะก็จะเดินทางกลับไปที่กรุงเทพมหานคร

ต่างคนต่างขนสัมภาระเพื่อจะเดินทางกลับไปทำงานค่ะ

ก็สังเกตได้ว่าประชาชนเริ่มทยอยเดินทางมาแล้วค่ะ
สิริวัตรแดงรับรำหนึ่งในผู้ที่มารอซื้อตั๋วโดยสาร

เดินทางมาจากจังหวัดบุรีรำ
หลังจากเมื่อวานต้องตีรถกลับบ้านอีกครั้งเพราะตั๋วเต็ม
เช้าวันนี้จึงเลือกที่จะมารอซื้อตัวตั้งแต่สองนาฬิกา

ส่วนกระสอบต่างที่หอบฮิ้วมาด้วย
มีทั้งข้าวสารอาหารแห้งและผักสดที่ปลูกเอง
แม้จะเป็นจำนวนไม่มากแต่ก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้หลายสัปดาห์

ผักตามท้องที่แถวอีสานนะครับ
มีก็มีหลายอย่างครับ
ก็เอาไปก็ไปแช่ตู้เย็นไว้อีกครับ
ก็หลายวันนะครับต้องใจเย็นไว้

จะมีประชาชนเข้ามาใช้บริการเพิ่มมากขึ้น

เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน
ที่คาดว่าวันนี้จะเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละยี่สิบ

มีประชาชนเข้ามาใช้บริการมากกว่า สองหมื่น คน แต่การเตรียมพร้อมนี่
เราจะมีรถสามศูนย์ไว้คอยบริการประมาณ หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ เที่ยวที่ผู้ประกอบการเขาแจ้งมาเมื่อวานกับท่านขนส่งจังหวัด
เหตุผลที่คนมา ช่วงสิบโมงกว่าก็คือคนที่มาจากต่างจังหวัด นะครับเขาจะมา
ออกจากต่างจังหวัดมาเช้าอย่างเช่นชัยภูมิบุรีรัมย์หรือสุรินทร์นะครับก็ออกมาเที่ยวแรกมาถึงนี่ประมาณสิบโมงหรือสิบโมงกว่า
นั่นคือผู้โดยสารที่ต่างจังหวัดเขาจะมาต่อรถที่นครราชสีมากันนะครับแต่คนในพื้นที่นครราชสีมาเนี่ย
เขาจะมาประมาณตีสามตีสี่นะครับแล้วเขาจะเดินทางแต่เช้า
พอเข้ากรุงเทพมันจะโล่งตอนนี้นะครับรถมันไม่ติด สำหรับช่องทางจำหน่ายตั๋วภายในสถานีแห่งนี้
หากไปกรุงเทพมหานครจะเปิดขาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนจังหวัดในแถบภาคตะวันออกจะเปิดขายตั้งแต่เวลา เก้า นาฬิกาเป็นต้นไป
ขนส่งจังหวัดนครราชสีมาแห่งที่สองนะคะคาดว่าวันนี้จะสามารถระบายผู้โดยสารได้อย่างรวดเร็วค่ะ
หลังจากเมื่อวานนะคะสามารถระบายผู้โดยสารได้ภายใน ยี่สิบสี่ นาฬิกา
นอกจากนี้ก็เตรียมจัดระบบจราจรขนส่งโดยรอบของสถานีให้มีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น
ลินดาอุตมะข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสถานีขนส่งจังหวัดนครราชสีมาแห่งที่สอง